เป็นก๋วยจั๊บร้านลับในดงกล้วยกลางเมืองเชียงใหม่

ไข่ใบโตมากเหลือเกินไข่แพงแต่ก็ยังใบโตแบบนี้นะฮะ
ด้านหลังโรงเรียนวัดดอกเงินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เห็นไหมล่ะเนี่ยมันลับแบบนี้เออมองข้างนอกก็ไม่เห็นว่าเป็นร้านก๋วยจั๊บหรอก
นะฮะมันมีแค่เป็นเพลิงเล็กไม้เก่าอยู่สี่ห้าโต๊ะเอง
ลูกกล้วยเอาไว้นะครับร้านนี้เปิดมาสามปีลูกค้าเขาบอกว่าโอ้โห
แล้วก็บอกต่อกันไปเขียนรีวิวลงโซเชียล
ลูกค้าเขาเห็นในรีวิวก็ตามไปกินกันตามรอยรีวิวไม่ขาดสายเลย
ขายดิบขายดีนะฮะราคาก็ไม่แพงหรอกครับคุณผู้ชม
สามสิบบาทขายวันหนึ่งได้วันละห้าสิบชาม
ก็โอเคนะอยู่ได้นะหมดเกลี้ยงเลย
เจ้าของร้านคุณหนุ่มครับหรือว่าคุณอาณพรคุณหนุ่ม
เจ้าของร้านอายุห้าสิบสี่ปีนะบอกว่าเคล็ดลับของเขาคือน้ำซุปเลย
เขาเคี่ยวสามชั่วโมงตื่นแต่เช้ามาเคี่ยวน้ำซุป
จนให้มันแบบรสชาติกลมแล้วก็มีกลิ่นหอมโชยไปไกลถึงปากซอยเลย
เขาว่างั้นนะฮะสูตรนี้ได้มาจากคุณย่า
คุณย่าชอบทำอาหารมาหลายสิบปีแล้วคุณย่าก็สอนต่อมาแล้วก็เอามาขายก๋วยจั๊บแบบนี้แหละนะ
อีกอย่างเสน่ห์ของร้านนี้คือในร้านถ้าเกิดไปนะคุณจะกินก๋วยจั๊บ
แล้วก็ที่หูคุณจะได้ฟังเพลงสากลแบบคลาสสิกเพลินสบายหูด้วย

ใช่ให้ลูกค้าแบบว่าเอออร่อยลิ้นแล้วก็แบบอร่อยหูด้วย
แล้วก็คุยกันไปเบาสนุกสนานระหว่างนั่งรอทานก๋วยจับนะฮะ
แล้วราคานี้ไม่ปรับราคาราคาเดิมตลอดมาสามสิบบาทนะครับ
ใครอยากอุดหนุนแวะไปร้านเปิดแปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงนะครับ
ช้าก็คงจะหมดแน่เพราะว่าเขาก็เขาบอกว่า

อยากไปก็ไปกันได้ที่เจียงใหม่นะ
ครับ ค่ะ สมศักดิ์ศรีเหลือเกินน่าทานมากๆ